เรื่องของอุบัติเหตุที่ไม่ธรรมดา
ที่ผมเกริ่นไปในช่วงที่แล้วนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปดูแลเหตุ
แต่ปรากฏว่าไปพบกระสอบสีชมพูอยู่ภายในรถ
แล้วในนั้นมีใบกระท่อมถึง๑๐๐กิโลกรัมนะครับ
ส่วนคนขับรถที่เกิดอุบัติเหตุนี้หนีไปได้
ซึ่งไม่รู้บาดเจ็บแค่ไหนแหละแต่ไม่อยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนเส้นทางสายคลองปอมทุ่งลาน
พื้นที่หมู่แปดบ้านทนตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ทะเบียนกไก่บใบไม้สามศูนย์เจ็ดสามกรุงสุราธานีนะครับ
จอดอยู่ในคูริมถนนสภาพตัวรถพังเสียหาย
หลังจากพลิกคว่ำหลายตลบเนื่องจากหลุดโค้งบริเวณสามแยก
แต่ว่าพอเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ
ไม่พบคนขับหรือว่าเจ้าของรถอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วครับ
จากการตรวจสอบภายในรถพบใบกระท่อมสดถูกอัดแน่นเต็มคันรถ
เจ้าหน้าที่จึงลากรถกลับไปตรวจค้นโดยละเอียดที่โรงพัก
ก็พบใบกระท่อม หนึ่งร้อย กระสอบรวม หนึ่งร้อย กิโลกรัมมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาท
ก็เลยได้ยึดไว้นะครับแล้วก็จะตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองรถคันนี้
เพื่อเรียกตัวมาสอบสวนต่อไปครับ
ตำรวจคาดว่ารถเก่งคันนี้น่าจะขนใบกระท่อมมาจากที่อำเภอสะดาว
แล้วก็ใช้เส้นทางลัดเลี่ยงเมืองเพื่อป้องกันการตรวจค้น
แต่โชคไม่เข้าข้างนะครับจึงมาประสบอุบัติเหตุ
เพราะว่าขับมาด้วยความเร็วและอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางครับ

ด้านของตำรวจปราบปรามยาเสพติดสี่
ส่วนหน้าก็โชว์ผลงานตรวจยึดไอซ์ล็อตใหญ่ เจ็ดร้อย กิโลกรัมเลยนะครับ
มูลค่าประมาณถึงสามร้อยห้าสิบล้านบาทนี่ล็อตใหญ่มากนะ

ลำเลียงมากับรถบรรทุกหกล้อ
เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ถูกขนลงไปเก็บไว้ภายในบ้านเลขที่๑๑
ซอยเสริมทรัพย์ถนนสนามบินลบบุรีราเมศ
พื้นที่ที่หมู่หนึ่งตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ซึ่งก็สามารถจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการได้ สี่ คน
ทั้งชาวไทยและมาเลเซียประกอบด้วยนายอำพลสิทธิบุญธา
นายวิโรธณสงขลา นายลิมเชียงไฮ แล้วก็นายสิงทูลีนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าไอซ์ทั้งหมดถูกลำเลียงมาจากจังหวัดทางภาคเหนือ
แล้วนำมาเก็บไว้ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่
ก่อนที่จะเตรียมส่งต่อไปยังปลายทางประเทศมาเลเซีย
ก็ไม่รอดพ้นสายตาเจ้าหน้าที่ถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ล็อตใหญ่มาก เจ็ดร้อย กิโลกรัมนะคะ ใช่ฮะ อืมนะครับ